คุณผู้ชมคะเราเล่าเรื่องนี้ไปเมื่อวานแล้ววันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่ามือยิงเนี่ยค่ะเขาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะเดี๋ยวยอมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคือมีผู้ชายคนนึงเขาออกไปซื้อขนมแล้วบังเอิญเจอคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มาพอดีนี่แล้วก็หันไปมองหน้ากันปุ๊บโอ้โหวิ่งลงมาเนี่ยใสกันเลยสุดท้ายยิง
เข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรถนนพุทธมณฑลสายห้าอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
นายวัลลือฟักสะอาดหรือโอ๊ตอายุสามสิบห้าปี
คนนี้คือคนที่เดินออกไปซื้อขนมแล้วเจอคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
ถูกยิงเสียชีวิตนะคะสภาพศพคือนอนหงายจมกองเลือดอยู่บนถนน
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกสองนัดกระสุนทะลุหลังไปเลยค่ะ
มีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่สองปลอกนะคะ
นี่คือสภาพของผู้เสียชีวิต แล้วก็จุดตรงนั้นเนี่ยที่กลางถนนมีซองหนังใส่อาวุธปืนนะคะตกอยู่ด้วยอันหนึ่ง
มีหน้ากากอนามัย มีถุงขนมตกอยู่สามถุงมีรองเท้าแตะสีเหลืองหนึ่งคู่
ทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ศพก็ต้องนำไปชนะสูตรนะคะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ผู้เสียชีวิตก็อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
เขาออกไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ฝั่งตรงกันข้ามหมู่บ้าน
กำลังเดินกลับแล้วเชียวเจอคู่อริขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
ก็เลยท้าทายกันต่อยกันตามคลิปเลยนะคะ
คู่อริชักปืนออกมายิง
สุดท้ายล้มลงจมกองเลือดเสียชีวิตไปเลย
ผู้ก่อเหตุค่ะนายสัมพันธ์ภูลสุวรรณหรือหน่อยอายุสามสิบเก้าปี
อยู่ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
สันนิษฐานว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่ามีข้อมูลมาว่าทั้งคู่เขาเคยทะเลาะกันมาก่อน
เคยมีการท้าทายผ่านเฟซบุ๊กกันมาก่อน
อันนี้คือหน้าตาของนายสัมพันธ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นปมปัญหาเรื่องชู้สาว
ที่เคยท้าทายอะไรกันเฟซบุ๊กแล้วก็สะสมมาเรื่อย
พอมาเจอกันก็ใส่กันเลยเนี่ยนะคะ
พันธ์ผู้ต้องหาไปมอบตัวแล้วค่ะ
ไปมอบตัวพร้อมด้วยทนายความนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัดปันธการคล้ายคลึง
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกกัมปนาศนวิชัย
ผู้กำกับสพโพแก้วเป็นคนสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวน
ขอให้ปากคำในชั้นศาลเท่านั้น
ผู้ต้องหาไปกับทนายความเขาก็รู้สิทธิ์ของผู้ต้องหา
เขาก็เลยบอกว่าเขาขอปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยค่ะ
คือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวประเด็นที่เรา ตั้งไว้นะครับเรื่องชู้สาวนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
แต่ทีมข่าวของเราได้เจอผู้ต้องหาที่โรงพักก็พยายามจะถามแล้วค่ะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรอะไรคือแรงจูงใจ
ผู้ต้องหาได้แต่สายหน้าไม่ตอบเลยนะคะ
พูดแค่ว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ขอไม่ตอบครับ แต่ว่าตั้งใจมาครั้งนี้เลยใช่ไหมพี่ตั้งใจเอาปืนมาครั้งนี้เลยไหมหรือว่ามีการนัดแนะกันก่อนไหมพี่ ได้มีการท้าดวลกันตามโลกโซเชียลที่ที่สื่อออกไปจริงไหมครับ
นี่นะคะทีมข่าวก็พยายามจะถามแล้วค่ะว่า
นัดกันมาเจอเพื่อเคลียร์อะไรกันหรือเปล่า
ว่าบังเอิญเจอแล้วก็ใส่กันเลยยิงกันเลย

อืมเรื่องนี้ตำรวจสภโพแก้วก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไว้เบื้องต้นก่อนนะคะนายสัมพันธ์เนี่ยโดนไปสี่ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับ
อนุญาตพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
ส่วนทางด้านของนางจำเรินฟักสะอาดวัย แปดสิบหก ปี คุณยายของนายวันลือในโอ๊ตผู้ตายอะค่ะ
พอรู้ข่าวว่าคนร้ายมามอบตัวแล้วเนี่ยคุณยายบอกโล่งใจนะ
ดีใจที่รู้ว่าคนร้ายไปมอบตัวแล้วอย่างน้อยก็ให้เขารับโทษตามกฎหมาย
แต่ส่วนตัวยายไม่ขอให้อภัยนะเพราะว่าทำเกินกว่าเหตุ
ฆ่าหลานยายทั้งคนแล้วหลานคนนี้ยายเลี้ยงมาเหมือนเป็นลูกอะ
ยายบอกว่ายายฝันร้ายด้วยนะก่อนเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
ที่หลานจะถูกยิงตายยายฝันว่ามีพระสงฆ์สี่รูป
เดินมานั่งล้อมรอบตัวเองแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร
คือปกติเนี่ยถ้านิมนต์พระมาสี่รูปส่วนใหญ่ก็คือสวดงานศพ
ยายก็เลยบอกว่ายายรู้ว่ามันเป็นฝันร้ายก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็มาเกิดเหตุร้ายกับหลานชายของยาย
ส่วนคืนวันเกิดเหตุก่อนหน้านั้นหนึ่งวันเนี่ย
หลานชายโทรไปหาแม่ที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ
อยู่ก็โทรไปหาแม่บอกต่อไปผมจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วนะ
พูดอย่างนี้ค่ะแต่ก็ไม่มีใครเอกใจอะไรแม่ก็ดีใจแหละ
ลูกบอกจะกลับตัวเป็นคนดีอะเนาะ
ซึ่งคุณยายเล่าเรื่องปมเหตุระหว่างหลานชายกับผู้ต้องหาในสัมพันธ์ให้ฟังด้วยนะคะ
ที่ก่อนอันนี้เราบอกไปว่าประเด็นมันมาจากเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อนิด
ซึ่งเป็นภรรยาเก่าของผู้ต้องหาแล้วตอนผู้ต้องหาติดคุกรอบที่แล้วเนี่ย
ก็มาคบกับหลานของยายแล้วพอเสร็จแล้วผู้ต้องหาออกมาก็กลับไปคบกันใหม่
ผู้หญิงที่ชื่อนิดเนี่ยนะคะ มาคบกับหลานยายแล้วก็หลอกขอเงินจากหลานยายไป เก้าพัน บาท
หลานยายก็ไม่มีหรอกเก้าพันอะรู้ไหมว่าหลานยายทำยังไง
โทรไปขอแม่ที่อยู่ที่อังกฤษไปโกหกแม่บอกว่าหนูติดคุกจะเอาเงินมาประกันตัว
แม่ก็โอนเงินมาให้พอได้เงินก็เอาไปให้ผู้หญิงที่ชื่อนิดนี่แหละ
แล้วสุดท้ายอะนิดก็หลอกเอาเงินไปแล้วก็นี่ค่ะอันนี้คือภาพนายสัมพันธ์คนก่อเหตุกับผู้หญิงที่ชื่อนิด
สุดท้ายก็กลับไปคบกับเนี่ยนายสัมพันธ์อีกอะ ลูกหลานชายยายก็เลยรู้สึกไม่พอใจ
แล้วก็เนี่ยกลายเป็นการประเด็นเรื่องทวงเงินกันอะไรกันจนบาดหมางกันแล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้
แต่รู้อยู่คนเดียว ก็แค่นั้น

เขาก็โทรไปที่แม่เขาแม่เขาเล่าให้ฟัง
เขาโทรไปบอกกับแม่เขาว่าแม่ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดีแล้วนะ
จะเป็นคนดีแล้ว โอ๊ตจะไม่เก๊แล้ว
แม่เขาเล่าให้ฟังนะเชื่อใจกันแบบไหนก็ไม่รู้นะ
ก็เลยเอาเงินที่แม่เขามามาให้
พอได้เงินแล้วมันกลับไปหาผัวมัน
มีเขาก็เลยไปทวงเงินเขาไง
ทวงเงินว่ามึงต้องเอาเงินให้กูนะเก้าพัน
เนี่ยมึงไม่เอามามึงเป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่อง อืม
เรื่องของคนที่ชื่อนิดที่เป็นผู้หญิงที่คาดว่าเป็นปมชู้สาวเนี่ยนะคะ
ก็เป็นข้อมูลจากทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเบื้องต้นผู้ต้องหาเองก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าเกี่ยวกับนิดหรือเปล่า
หรืออะไรหรือเปล่าแล้วคนที่ชื่อนิดเราก็ยังไม่ได้คุยนะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเขาด้วย
ส่วนในสัมพันธ์ผู้ต้องหาตำรวจก็เตรียมส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมในวันพรุ่งนี้ค่ะ